สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ราว สิบนาฬิกา เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
กองอิดกองปูนความสูงเท่าภูเขาเหลือเพียงโถงลิฟท์ที่สร้างแยกออกมาจากโครงสร้างหลักเท่านั้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารตำรวจระดมสรรพกำลังพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆทั้งเครื่องขุดเจาะเครื่องตัดเหล็กเครื่องเป่าลมและรถเครน
ซึ่งต้องทำงานแข่งกับเวลาในการช่วยเหลือผู้ที่ยังคงรอดชีวิตอยู่ใต้ซากปรักหักพังและยังคงส่งเสียงร้องระงม
ซากปูนที่ทับถมอย่างหนาแน่นทำให้กู้ภัยต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวด
เพราะหากเร่งรื้อซากปูนหนักหลายตันนั่นหมายถึงอาจจะเกิดความสูญเสียกับหลายชีวิตที่ยังคงมีลมหายใจ
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเดินทางมายังซากตึกถล่มให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กู้ภัยและให้ของดีไว้คุ้มครอง
อีกทั้งผู้รอดชีวิตยังเชื่อว่าเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อคูณ
ทำให้รอดชีวิตราวปฏิหารจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้
ภายในโรงแรมณเวลานั้นมีทั้งพนักงานโรงแรม
ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการพนักงานบริษัทเซลล์
ที่เข้าประชุมสัมมนามรวมสามร้อยแปดสิบคน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดศพและบาดเจ็บสองร้อยยี่สิบเจ็ดราย
ปฏิบัติการกู้ภัยกินเวลานานถึงยี่สิบวัน
กระทั่งสิ้นสุดลงในวันที่ สาม กันยายน สองพัน
ลางของหายนะเริ่มปรากฏในปี สองพันห้า
เมื่อทางโรงแรมต่อเติมอาคารจากสามชั้นเป็นหกชั้น
เพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจท่องเที่ยว
ตำรวจตั้งข้อหาผู้บริหารโรงแรมกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สรุปสาเหตุเกิดจากเสาคอนกรีตเสริมเหล็กเดิมไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้
และความบกพร่องของวิศวกรควบคุมการก่อสร้าง
ตำรวจสรุปสำนวนส่งฟ้องผู้บริหารโรงแรมวิศวกรสถาปนิกและเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมสิบห้าคน
คดีสิ้นสุดลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ศาลฎีกาตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปีบำเพ็ญพันรัตนอิสระ วิศวกรควบคุมการก่อสร้าง
ส่วนผู้บริหารโรงแรมทั้งหกคนสารยกฟ้องเพราะไม่มีความรู้ด้านวิศวกรรม
ส่วนคดีแพ่งสารสั่งให้โรงแรมชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ผ่านมากว่า สามสิบเอ็ด ปี เหตุการณ์โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่มนับเป็นอุทาหรณ์และบทเรียนสำคัญให้กับเจ้าของอาคาร
หากประมาทพลาดพลั้งอาจเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำซาก